ของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ เราได้
มีการนำเสนอแบบเข้มข้นและละเอียดมาก
ตั้งแต่ช่วงต้นของรายการตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะคะ
แต่มีข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่ามีกรณีประชาชน
ในเขตพื้นที่สายไหมได้ร้องเรียน
ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก สายใหม่ต้องรอด บอกว่ามีกลุ่มแรงงานต่างด้าวไปตั้ง
คนงานเป็นแคมป์คนงานขนาดใหญ่เลยนะคะ
ในพื้นที่สายไหมชาวบ้านแถวนั้นเขาก็กังวลใจ
ว่าจะเกิดการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าล่าสุดค่ะ
ผู้นำชุมชนในพื้นที่วัดเกาะนายคณาทิพย์แก้วสะแสน
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่กลุ่มแรงงานต่างด้าวไปปักหลักสร้างแคมป์คนงานน่ะนะคะ
ได้เข้าไปตรวจสอบค่ะให้แรงงานต่างด้าวทุกคนที่พักอาศัยอยู่ในแคมป์แห่งนี้
เข้าแถวตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและสอบถามว่ามาจากไหนกันบ้าง
เข้ามาพักอาศัยที่แคมป์คนงานตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
ก็มีการตรวจสอบนะคะว่าไปพื้นที่เสี่ยงกันมาบ้างไหม
หลังจากตรวจสอบนายคณาทิพย์บอกว่าแคมป์คนงานก่อสร้างแห่งนี้
มีแรงงานต่างด้าวประมาณเจ็ดสิบคนเป็นชาวเมียนมาสี่สิบคน
กัมพูชาอีกสามสิบคนจากการตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย
ไม่มีใครเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ
จากการสอบถามแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ว่ามาจากไหน
คำตอบก็คือแรงงานเหล่านี้เป็นแรงงานที่ทำงานในแคมป์ก่อสร้าง
ในพื้นที่กรุงเทพ แล้วก็เปลี่ยนไปสร้างแคมป์คนงานก่อสร้าง
ย่านสายไหม แล้วก็เขาก็ยืนยันว่าไม่มีใครมาจากพื้นที่เสี่ยงอะค่ะ
ผู้นำชุมชนวัดเกาะก็เลยฝากบอกชาวสายไหมว่า
ถ้าพบเห็นแรงงานต่างด้าวเข้ามาอยู่ในพื้นที่
คาดว่าเป็นแรงงานที่มาจากพื้นที่เสี่ยง
ก็ให้แจ้งผู้นำชุมชนได้เลยนะคะ
หรือว่าแจ้งหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะไปตรวจสอบให้ทุกเวลาค่ะ ครับ